พ่อค้าขายขนมจีนคนหนึ่งขับรถมาอยู่ดีคุณผู้ชมฮะ
อะไรรถแบ็คโฮลหลุดเข้าใส่อะ
ใส่กระจกหน้ารถแตกเลยครับค่ะนี่แหละครับ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถแล้วคลิปนี้เนี่ย
คนเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คชื่อว่าตาเท่เลอะเทอะนี่
โดนเข้าไปแล้วมันจะเป็นยางรองล้อรถครับเป็นอะไหล่แบ็คโฮชิ้นหนึ่ง
ก็กระเด็นใส่หน้ารถเขาช่วงนี้เขาขับมาพอดีเลย
โชคดีมันไม่ทะลุเข้ามาแล้วเขาก็ติดแฮชแท็กด้วยว่า
คนขับปลอดภัยดีเอออันนี้โล่งอกค่ากระจก สามพัน บาท
อันตรายมากโชคดีไม่ถึงชีวิต
เผื่อใครมีกล้องหน้ารถช่วยติดต่อมาได้นะครับ

ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของคลิปชื่อว่า
คุณนัทวัฒน์ยศบุญเรืองครับเป็นพ่อค้าขายขนมจีนก็เล่าแบบนี้
เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแกขับกระบะอีซูซูสีส้ม
จะไปขายของตามปกติที่ตลาดนัดในอำเภอศรีราชาที่ชนบุรี
ตอนถึงจุดเกิดเหตุบริเวณถนนบายพาสหมายเลขเจ็ด

จู่เนี่ยไอ้กระบะคันข้างหน้าคันนี้ครับ
เหมือนเขาจะหักหลบอะไรบางอย่างไม่รู้ฮะ
เขาเองเนี่ยหลบไม่ทันไอ้กระบะข้างหน้าหลบทันครับ
ถั่วนั้นก็กระเด็นเข้ามาที่กระจกหน้ารถเคราะห์ดีไม่ทะลุเข้ามา เขาพยายามตั้งสติเอารถจอดข้างทางก่อนดูว่ามีอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรแตกหักบ้างช่วงฝากระโปรงรถก็มีรอยบุบแล้วก็ตัวกระจกแตกครับ
พบว่าไอ้สิ่งที่กระเด็นมาโดนหน้าเนี่ยมันคือ มันคือยางรองหนุนล้อรถขนาดใหญ่ครับ
เขาก็เลยเรียกร้องให้ผู้เกี่ยวข้องมาแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็ฝากเตือนไปยังคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยให้ระมัดระวังด้วยเวลาขับขี่นะฮะ ค่ะ